เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่กรุงเทพอย่างหนัก
โดยเฉพาะที่ท่ากัศยานดอนเมือง
ส่งผลกระทบกับผู้โดยสารแล้วก็เที่ยวบินหลายเที่ยวบินครับ

ประชาชนในย่านดอนเมืองต่างตื่นตระหนกกับพายุฝน
ลมพัดแรงในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ส่งผลให้น้ำท่วมขังต้นไม้หักโค้นทับรถเสียหาย
โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเสียหายอย่างหนัก
จากตัวอาคารที่พังถล่มลงมา
ทับรถหลายคันที่จอดอยู่ในบริเวณนั้น

พายุได้พัดบันไดของสายการบินไลออนแอร์
ปลิวมาชนปีกด้านซ้ายของสายการบินนกแอร์เสียหาย
จนไม่สามารถทำการบินได้
สภาพอากาศแปรปรวนที่เกิดขึ้น
ทำให้บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
ประสานไปยังสนามบินภูมิภาคทั่วประเทศ
ทำการบินมายังสนามบินดอนเมืองทันที
ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกาหรือราว หนึ่ง ชั่วโมง
ในส่วนของสายการบินที่ทำการบินมาแล้ว
ให้เปลี่ยนไปลงที่สนามบินสำรอง
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ อุตภัวและพิษณุโลก

เที่ยวบินวนรอภาคอากาศ ยี่สิบ เที่ยวบิน
รวมทั้งเที่ยวบินรอภาคพื้นจำนวน สามสิบ เที่ยวบิน
นอกจากนี้พื้นที่หน้าอาคาร หนึ่ง และอาคาร
ภายในท่าอากาศยานดอนเมืองเกิดน้ำท่วมขัง

ไม่สามารถเดินทางออกจากสนามบินได้
ส่งผลให้สภาพการจราจรในพื้นที่ติดขัดอย่างหนัก
ก็มีการดีเลของเครื่องบินนะคะ
ที่จริงจะขึ้นเครื่องตั้งแต่บ่ายสองสี่สิบ
แต่ที่พอมาถึงดอนเมืองถึงสี่โมงกว่าค่ะ

จากที่อุดรธานีมาถึงนานมาก
แล้วก็ที่สนามบินดอนเมืองก็มีน้ำท่วมขังนะคะ

สภาพอากาศกลับคืนสู่ภาวะปกติ
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
เที่ยวบินสามารถขึ้นลงได้ตามปกติ
ส่วนเครื่องบินนกแอร์ลำที่ประสบอุบัติเหตุนั้น
ทางสายการบินได้จัดเครื่องบินลำใหม่ทดแทน
โดยเดินทางออกจากท่าอากาศยานดอนเมือง
ไปยังจุดหมายปลายทางจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน